แต่ว่าที่แน่คุณผู้ชมไม่ต้องรอถึงปีหน้าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ปีใหม่หลายคนไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะไปชมวิวรับแสงแห่งแรกของปี
ที่จังหวัดบึงการเราเคยเล่าให้ฟังไปว่ามีวิวสวย
นั่นก็คือที่หินสามวานนั่นเองคุณผู้ชม
รู้ไหมว่าตอนนี้นะคะท่องเที่ยวหลั่งไหลกันไปเยอะมาก
ไปดูแสงแรกแห่งปีกันไปสัมผัสความงามไปสัมผัสบรรยากาศดี
คุณผู้ชมถ้ายังไม่เห็นนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเลยค่ะ
ไปยืนอยู่จุดนี้เลยค่ะ
แล้วก็ตะโกนว่าเหินฟ้า
นานหลายปีมาแล้วนะ แต่จุดจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นพศไหน
ไปได้กันได้ตลอดเลยนะคะเพราะเป็นจุดที่สวยงามมาก
อยู่ภายในศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่หนึ่งร้อย
หรือเรียกสั้นว่าภูสิงห์นั่นเอง จุดนี้นะคะ ค่ะ
ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงและป่าดงสีชมพู
นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติจำนวนมาก
ก็เดินทางมาที่จุดชมวิวหินสามวานเพื่อที่จะมาดูแสงแรกของปีค่ะ
แสงนี้นะคะจะโผล่พ้นทิวเขาขึ้นมาจากเทือกเขาฝั่งสปปลาว ครับ
นักท่องเที่ยวก็เฝ้ารอแล้วค่ะไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว
กล้องเตรียมมือถือเพื่อที่จะเก็บภาพประทับใจ
เป็นสิริมงคลในช่วงของปีแรกวันแรกของปีนะคะ
อากาศล่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหกำลังดีแทบจะไม่ต้องเหมือนเปิดแอร์ เหรอ
เย็นสบายนะคะ อากาศก็แบบโอ้ยโรแมนติกทีเดียวนะคะ ช่วงนี้เย็นนะ
นักท่องเที่ยวก็เลยใช้เวลาอยู่บนยอด ภูหินงามเนี่ยแหละค่ะ
เรียก ว่าเป็นหินสามวาฬที่สวยงามแบบนี้ในการที่จะสัมผัสบรรยากาศ อ่า
สูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ไปลึกๆนะคะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกลับไปฝากคนที่บ้านกันด้วย
จุดนี้ค่ะเป็นจุดสำคัญเลยนะคะที่นักท่องเที่ยวนิยมมากันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวถ้ำฤาษีจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ หินหัวช้าง ครับ
แล้วก็อื่นๆเนี่ยรวมกว่ามากมายทีเดียวนักท่องเที่ยวเนี่ยเขานับเลยกว่า ห้าพัน คนนะคะ
ที่เข้าไปที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ เอา มาฝากกัน อันนี้ต้องฝากเตือนนิด นึงค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่เขาไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เองเขาก็ฝากมาว่าเออต้องระวัง
เพราะว่าเห็นไหมเขาไม่ได้มีรั้วกั้นนะฮะ
นี่เป็นธรรมชาติจริง ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ให้ดี
ต้องแบบโลดผลมากนักบางคนอาจจะอยากได้ภาพสวยเก๋แปลกแต่มันเสี่ยงอันตรายเกินไป
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะตกวานครับ ไปดูเขาสามวานเดี๋ยวจะตกวานแล้วยุ่งเลยนะ
ใช่ เราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องไม่ดีอะนะ ใช่ แล้วคนเยอะไงดูสิคนเยอะมาก
ไม่ได้น้อยนะแล้วเชื่อเถอะครับว่าหลังปีใหม่แล้วคนก็ยังไปเที่ยวกัน ครับผม อากาศมันดี
เป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวในจังหวัดภาคอีสานก็คือจังหวัดบึงกาฬไม่ว่า จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติก็ดีอ่า ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีก็ดี เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่ถ้ามีโอกาสเนี่ยต้องไปเลยให้ได้นะคะครับ
และที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ไปติดตามรายการเราแบบนี้ ก็เหมือนได้ไปเที่ยว อา ถูกต้อง
เรานั่งดูไปพร้อมกันเลยเราได้เห็นแสงแรกที่บึงกาฬไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราจัดเต็มเรื่องราวสนุกๆให้คุณผู้ชมแน่นอน